ส่วนเมื่อวานนี้นะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
อยากได้สมาร์ทโฟนแต่ไม่ใช่วิธีเก็บเงินไปซื้อ
ใช้วิธีเข้าไปในร้านทองและทำทีเลือกซื้อทองเส้นใหญ่ด้วย
ละห้าบาทเลือกไปเลือกมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
คว้าทองวิ่งหนีเลยเนี่ยเขาเข้ามาแล้วนะคะ
เลือกไปเลือกมาคว้าเลยนะฮะขณะร้านทองนี้มีลูกกรงนะคุณ
แต่ลูกกรงหลายคนก็มองลูกกรงนี่กระดาบสองคมเหมือนกันนะ
บางทีนะคือเจ้าของร้านอาจจะปลอดภัยกันอยู่ข้างใน
แต่ว่าพอโจรมันคว้ามันคว้าไปเลยอะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในออกมาช่วยได้ช้านะ
จะออกมาได้แต่ช้า ค่ะ จะออกมาไล่กวดเนี่ยไม่ทัน
นี่เป็นจังหวะที่ขอเลือกซื้อดูนะคะดูขอดูเส้นห้าบาทหน่อย
เจ้าหน้าที่ในร้านก็เอามาให้เลือกเลือกไปเลือกมาไปแล้วเนี่ยค่ะ
คว้าแล้ววิ่งเลยนะคะ มุมนี้เห็นชัดกว่านี่ฮะ
พอเจ้าหน้าที่ของร้านเนี่ยเอาถาดทองมาให้ดูนะฮะนี่ยืนแบบกล้ากลัวเหมือนกันนะ
ผู้ชายคนนี้ดึงไปเลยเดี๋ยวดูจังหวะนี้ นี่
ดึงฟึ๊บไปเลย เนี่ยเนี่ย แต่ว่าเห็นไหมคะ
จังหวะนั้นมีเจ้าหน้าที่ของร้านซึ่งนั่งอยู่นอกรั้ว
อยู่ตรงมุมนู้นนะคะ ตามค่ะวิ่งตามไปตะครุบตัวได้พอดี
และก็มีเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงพลเมืองดีเข้ามาช่วยได้นะคะ
แล้วไปจับเขาได้แถวหน้าร้านสุกี้เนี่ยร้านนี้นะคะ
และหลังจากนั้นพอควบคุมตัวไว้ได้ก็แจ้งตำรวจให้เข้ามาจัดการอีกทีนะคะ
สรุปว่าจับได้นะ ครับ จับได้แล้วค่ะตำรวจรับแจ้งนะคะ
ก็ตามไปควบคุมตัวไปสอบปากคำผู้ชายคนนี้ทราบชื่อนายชัยชนะนะคะ
เขารับสารภาพว่าคิดถึงแฟนสาวอยู่ต่างจังหวัด
อยากจะได้โทรศัพท์ไว้โทรหาแฟนแต่ไม่มีเงินซื้อ
นี่แหละฮะที่อยากได้โทรศัพท์คือเอาโทรศัพท์ไปโทรหาแฟน
อยู่ต่างจังหวัดถามว่ามีเงินเดินทางไปต่างจังหวัดไหมยิ่งไม่มีใหญ่เลย
ไม่มีใหญ่เลยเพราะว่าตกงานตอนนี้นะคะก็เลยก่อเหตุ
คือจริงแล้วเขาจะขโมยทองแล้วก็จะเอาไปขายเอาไปขายแล้วก็ไปซื้อมือถือนะคะ
แต่ว่านี่แหละค่ะมาถูกควบคุมตัวแล้วก็ไม่น่าจะได้เจอแฟนนะคะ
สภาพแบบนี้นะคะตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็คือการวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะค่ะ ครับ